ภัยใกล้ตัวที่ไม่รู้ว่าจะเกิดกับเราวันไหน

กับบรรดาแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะครับ
ที่ต้องมีการปราบปรามจับกลุ่มให้สิ้นซาก
เพราะว่ายังคงหลอกเหยื่ออยู่ต่อเนื่อง
นี่ดิฉันก็เคยเจอนะเวลาดิฉันเจอคือดิฉันไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรส่วนตัว

คือเรายังรู้ทันแต่ก็มีเหยื่อที่รู้ไม่เท่าทันแก๊งพวกนี้เหมือนกันนะครับ
ดังนั้นติดตามเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
จากการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เป็นเรื่องใหญ่จริงๆครับเพราะว่า ทุกวันนี้คนถูกหลอกเยอะ
ถูกหลอกแล้วไปแจ้งความ ก็เป็นข่าว
ถ้าไม่ไปแจ้งความก็ไม่เป็นข่าว
แล้วก็ลุกลามไปเรื่อยเรื่องของแก๊งคอนเซนเตอร์
ที่แบ่งงานแบ่งทีมกันทำ
หลอกลวงให้เราโอนเงินไปให้ด้วยเหตุผลต่างนานา
คนหลงเชื่อหมดเนื้อหมดตัวไปตั้งเยอะ
เขามีวิธีการแยบยนต์มาก
ฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าปราบกันไม่ได้คนจะเดือดร้อนอีกเยอะ
เมื่อวานนี้ผมได้พูดคุย กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ที่อยู่ในทีมงานของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ท่านเล่าให้ฟังว่าทีมของท่านบุกไปถึงกัมพูชา
ไปจับกลุ่มแก๊งคอนเซนเตอร์ได้ที่นั่น
เป็นคนจีนห้าคนเป็นคนไทย สามสิบกว่าคน
ก็ถือว่าเป็นเป็นแก๊งใหญ่ที่อยู่ที่นั่นทำงานกันอยู่ที่นั่น
วันนี้จะขอคุยต่อเพราะว่ายังอยากรู้ว่า
จากนี้ไปเนี่ยเราจะทำกันยังไง
แล้วเราจะจะแก้ปัญหาอย่างนี้
ฉะนั้นวันนี้จะขอพูดคุยกับ
พลตำรวจตรีพันธนะนุชชนาธ
ซึ่งอยู่ในทีมงานของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอีกทีหนึ่ง
ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้การ
ครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ ครับเมื่อวานเนี่ยผู้การให้ข้อมูลว่า
ชุดของศูนย์ปราบปรามเดินทางไปกัมพูชานะฮะ
ไปประสานกับตำรวจเจ้าหน้าที่กัมพูชา
แล้วก็จับกลุ่มแก๊งคอนเซนเตอร์
มีชาวจีนเป็นโต้โผห้าคน
มีคนไทยร่วมแก๊งด้วย สามสิบเก้า คน
แนวทางการดำเนินคดีเป็นยังไงต่อครับ
ครับสำหรับคดีนี้ครับแนวทางในการทำงานของเราเนี่ย
หลังจากที่เราได้เข้าไป ดำเนินการทำงานร่วมกับตำรวจกัมพูชาแล้วเนี่ย
เรา ได้ตำรวจกัมพูชาเนี่ย
ตำรวจและทหารกัมพูชาเนี่ยช่วยเราในการส่งสามสิบเก้าคนที่เป็นคนไทยเนี่ยกลับมาก่อน
ในส่วนของเราเนี่ยเรามีทีมงานที่เราตั้งเป็นทีมงานสืบสวนสอบสวน
ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
โดยท่านพบตรและท่านรองดำรงศักดิ์เนี่ยที่สั่งการไปว่า
เราตั้งทีมไว้พอส่งข้อมูลนี้กลับมาเนี่ย
เรามีข้อมูลบางส่วนที่เราได้กลับมาด้วยเนี่ย
เราก็เอาข้อมูลนี้กลับมาแล้วก็เอาเข้าสู่กระบวนการสอบสวน
ณขณะปัจจุบันเนี่ยเราก็เดิมเนี่ยอย่างที่เคยรายงานไว้ว่า
เรามีหมายจับทั้งหมด สิบแปด หมายเนี่ยตอนนี้เราได้เพิ่มมาอีกเป็นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หมายนะครับ ครับ
ในในการขยายผลตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีการดำเนินการในการแบ่งหน้าที่กัน
โดยท่านผอศูนย์ ท่านพลโนเอกดำรงศักดิ์เนี่ยได้สั่งการให้เร่งรัดในการจับกลุ่ม
ณ ปัจจุบันเนี่ยเราจับกุมได้ทั้งหมดสิบหกรายยี่สิบสามหมายครับ
หมายถึงว่าที่นอกเหนือจากที่ไปจับที่กัมพูชาเนี่ย ตอนนี้จับกลุ่มส่วนใหญ่จับกลุ่มได้ในเมืองไทยถูกไหมครับ
ใช่ครับส่วนใหญ่จับกลุ่มได้ในเมืองไทยครับเพราะว่าเขาเขาในการทำงานของเขาเนี่ยเขาแบ่งหน้าที่กันทำ
ส่วนที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเดินบัญชีเรื่องของการเอาสมุดบัญชีไปใช้
เรื่องของการไป ดำเนินการในการทำธุรกรรมทางการเงินครับ ครับ
เก้ารายที่เป็นคนไทยจากกัมพูชาตอนนี้เนี่ยมาถูกกักตัวอยู่
ถูกกักตัวก่อนหลังจากนั้นก็จะเอามาดำเนินคดีถูกไหมครับ
ครับใช่ครับคือทั้งหมดที่สามสิบเก้าคนเนี่ยในการดำเนินการของเราเนี่ย
ซึ่งในส่วนนี้มันจะมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือเจ็ดวันหลังจากที่ชุดแรกนี้ครบ
เราจะดำเนินการส่งทีมสอบสวนเข้าไปสอบสวน
แล้วก็เอา ข้อเท็จจริงให้ปรากฏให้ได้ว่าครับ
ในการดำเนินการของเขาการแบ่งหน้าที่การทำของเขา

ครับข้อหาจะเป็นข้อหาหนักเบาแค่ไหนครับ
ในส่วนของข้อหานะครับยังยังต้องขออนุญาตให้มีการสอบปากคำก่อน
ให้เห็นก่อนว่าการดำเนินการของเขา
ข้อได้จริงของเขาที่เขาให้การปรากฏอย่างไรบ้าง

ครับทีนี้แก๊งที่เหลือที่ท่านบอกว่าออกหมายจับเพิ่มเนี่ย
ตอนนี้ที่ยังจับไม่ได้แต่ออกหมายจับแล้วเนี่ย

จริงตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่เหลืออยู่สองคนที่เรายังออกหมายจับแล้วจับไม่ได้
ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับบางคนเนี่ยมันเป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระ
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนคนเดียวแต่มีหมายจับหลายหมาย
ตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันหมายที่เหลือกับตัวบุคคลเนี่ย

คนหนึ่งเนี่ยเราจริงเราทราบแล้วล่ะว่าเขาอยู่ที่ไหน
แต่ว่า ด้วยเหตุที่ว่าเราเห็นว่าในจากการดูจากการดูทางสืบสวนนะครับ
เขาเพิ่งคลอดลูกไปได้เดือนเดียวเราก็คงจะเก็บเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวรอให้ให้เข้าสู่กระบวนการอื่นก่อน

เราคิดว่าในกระบวนนี้ผมไม่ได้ห่วงอะไรเรื่องของการดำเนินการในส่วนของท่านผบตรก็ไม่ได้ไม่ได้ห่วงในในในโครงนี้
แต่จริงที่เราห่วงเนี่ยมันจะมีโครงอื่นที่ในขณะที่เราไปทำงานร่วมกับเขมรเนี่ย
เราเห็นว่ามันมีกลุ่มแก๊งอื่นอยู่ด้วยที่อยู่ที่นู่น
ณตอนนี้เรา มีทีมงานของเราที่เราเราเราให้ให้ให้เกาะติดสถานการณ์และทำงานร่วมกันอยู่นะครับครับ
ก็มีการขยายผลไปได้ในทางสืบสวนเนี่ยได้เยอะพอสมควร
คงจะเอาตรงนี้กลับมาแล้วก็มามาวางแผนในการดำเนินการในชั้นสืบสวนสอบสวนกันอีกครั้งครับ
ถ้าฟังอย่างนี้แปลว่าไอ้แก๊งที่มันยังเหลืออยู่หรือแก๊งที่กำลังดำเนินการอยู่และจับได้แล้วเนี่ย
มันก็โดนจับไปตั้งเยอะ ผู้การคิดว่า จับแล้วเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาใหม่หรือว่า หรือว่ามันจะค่อยๆหมดเรื่องกันไปมัน
เราเราเราเราประเมินเรื่องนี้ยังไงฮะ
คือเราเราประเมินเรื่องนี้อย่างนี้ครับคือในในมุมมองของเราที่เราทำงานร่วมกับตำรวจกัมพูชาทหารกัมพูชาเนี่ยครับ
มีสถานทูตด้วยที่ที่สถานทูตไทยที่นู่นเนี่ยมาทำงานร่วมกับเรา
สิ่ง ที่เราเห็นเนี่ยเรามองถึงคนที่ไปไปข้ามไปแล้วไปทำไปไปไปมีพฤติการในลักษณะของเป็นแก๊งเป็น call center เนี่ยครับ
ที่ไม่ได้หมายถึงการโทรหลอกอย่างเดียวนะครับหมายถึง การซื้อขายสินค้าด้วยเนี่ยครับ
รูปแบบของการทำเรื่อง call center ทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีคนอยู่มากกว่านี้อยู่อยู่เป็นหลักร้อยคนที่ที่ทางสถาน ทูตได้รายงานนะครับ อืม
น่าจะมีคนมากกว่านี้เป็นเป็นหลักร้อยคนแต่เขาทำอะไรอย่างไรนั้นเนี่ยเราคงจะต้องมีการสืบสวนต่อไปครับ
ก็คงจะต้องต้องดูตรงนั้นก่อนด้วยครับ
สำหรับประชาชนที่ถูกหลอก เวลานี้ส่วนหนึ่งเขาก็ไปแจ้งความ ไปแจ้งความที่ท้องที่ท้องที่ก่อนแนะนำให้ไปติดต่อกับแบงก์
บางทีก็แนะนำให้ไปที่ตำรวจอะไรปปค แล้วก็เรื่องก็เงียบ ชาวบ้านมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันแจ้งแล้วไม่ได้เรื่อง ไม่รู้จะไปแจ้งทำไม ครับ ครับ
ท่านคิดว่าประชาชนควรจะ ควรจะได้รับความสะดวกในเรื่องการแจ้งความนี้ยังไง
ครับคือคือกรณีตรงนี้นะครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจริงๆเราเตรียมเราเตรียมการดำเนินการอยู่ตรงนี้มามาในระยะเวลาพอสมควร
เนื่องจากเรามีประสบการณ์ในการทำงานในด้านนี้นะครับเราเราในการดำเนินการแจ้งความเนี่ยผมแนะนำ ประชาชนเพื่อความสะดวกนะครับ

จะเป็นทีมงานที่รับแจ้งแล้วก็ประสาน
ข้อมูลทั้งหมดกันในกรณีท่านไปแจ้งที่ท้องที่

เห็นความสำคัญเวลาคนไปแจ้ง
แล้วกูลีกูจอที่จะดำเนินการ

คล้ายกับว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่เขาไม่ค่อยเอาธุระ

ไปแจ้งแล้วก็ไม่ไม่ทำอะไร
ว่าอย่างนั้นเถอะทำยังไงฮะแก้ยังไง
มีการเน้นย้ำอยู่เสมอแล้วผมเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจของเราเนี่ย
ของงานที่เราได้กำหนดไปแล้วแล้วก็มีการ
ประสานเข้ามาอย่างนี้ตลอดเวลาหลังจากที่มีการจับกลุ่ม
แล้วก็มีข้อมูลเนี่ยมีคนประสานเข้ามาในศูนย์
สอบสวนที่ที่เราใช้ในการประสานงานเนี่ยอีกอีกน่าจะเกือบร้อยคนนะครับ
แล้วก็หมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะเจ้าประชาชนนะครับตำรวจเองก็แล้วแต่
ที่มีการไปแจ้งเขาก็ประสานกลับเข้ามาส่งข้อมูลกลับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทาง
ทางอีเมลหรือทางเป็นเอกสารทั่วไปนะครับเขามีการประสานกลับมาเนี่ย
ไม่ใช่น้อยเลยแต่ในกรณีบางพื้นที่เนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือห่างไกลเนี่ย
ก็ผมแนะนำว่าช่วยประสานงานช่วยช่วยประชาสัมพันธ์กันว่า
เราติดต่อหมายเลขหนึ่งห้าเก้าเก้าหรือสายตรง อีกเบอร์นะครับ ครับ หนึ่งห้าเก้าเก้า อ่า
เบอร์หนึ่งคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ
จำยากจำยากเอาหนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้าเก้าเนี่ยสำคัญว่าโทรไปแล้วได้เรื่องใช่ไหมหนึ่งห้าเก้าเก้า
ใช่ครับโทรไปแล้วได้เรื่องแน่นอนครับ

ขอบพระคุณครับ ครับ ครับอาจารย์สุภาพครับครับ
เราก็มีความหวังอีกระดับหนึ่งว่า
เรื่องพวกนี้ค่อยปราบกันไป

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับมาดู